วันนี้เนี่ยถ้าดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็ยังสูงอยู่นะคะคุณ ณัฐพงศ์ นะคะตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังอยู่ที่หลัก สี่พัน กว่าราย ครับ ฮะ
และสาเหตุที่มีผู้ป่วยวันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้ก็ทำให้วิกฤตเตียงเต็มนั้นเริ่มมาแล้วนะคะในตอนนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ
ตอนนี้ปัญหาเรื่องของเตียงเต็มนะครับคือ อย่างน้อยสามโรงพยาบาล
คือในกรุงเทพมหานครเนี่ยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ
แล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับที่ประสบปัญหาไม่มีเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
คุณหมอสุประโชคเกิดลาบอายุระแพทย์โรคติดเชื้อ
สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
บุคลากรทางการนะครับกำลังทำสงครามคล้ายกับชาวบ้านบางละจันทร์
คุณผู้ชมลองดูคุณหมอเขาเปรียบเทียบนะ ที่กำลังเอาจอบเอาขวานเอามีดมาสู้ศึก
ขอปืนใหญ่ไปแต่ไม่ได้ได้แต่ปืนแก๊ป และตอนนี้พยายามหล่อปืนตีดาบใช้ตามมีตามเกิด
คุณหมอโพสต์แบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
คุณหมอยังเชื่อด้วยว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในระดับ สี่พัน ต่อวัน
อาจจะไม่ใช่ยอดที่แท้จริงเพราะโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ยตอนนี้ไม่ยอมตรวจคนไข้แล้ว
เพราะอะไรถ้าตรวจเจอปั๊บต้องรับไงครับ นะฮะเช่นเดียวกับคุณหมอยุวเรศนะครับ
สิทธิชาญบัญชาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีที่โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
เตียง ไอ ซี ยู ล้นแล้ว เราเริ่มต้องเลือกว่าใครจะได้ไปต่อ ใครจะควรยุติ อืม ค่ะ
น่าตกใจนะฮะคุณหมอบอกว่ากาดอย่าตกการป้องกันสำคัญเสมอ
นอกจากนี้ยังมีสเตตัสหนึ่งที่ระบุว่า วันนี้ ไอ ซี ยู เต็มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
วัดและเมนอาจจะเต็ม มาดูปฏิกิริยาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเจรจากับเมืองทองธานีแล้วล่ะ
จำโรงพยาบาลบุษราคำได้ไหมครับเขาใช้พื้นที่นั้นอยู่นะฮะ
คือจริงเนี่ยมันจะหมดแล้วล่ะนะฮะเวลาในการใช้ของเขาเนี่ย
แต่ท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าเดี๋ยวจะขอต่อไปอีก สองสาม เดือน
ซึ่งจริงสิงหาคมนี้ต้องคืนพื้นที่เขาแล้วลองฟังท่านหน่อยฮะ
มาถึงจุดนี้บุษราคัมเนี่ย มีประโยชน์มากเลยนะครับ
สภาพวันนี้ถ้าไม่มีโรงพยาบาลบุษราคัมนี่กทมยุ่งมากเลยนะครับ ตอนนี้
กระทรวงสาธารณสุขก็ยุ่ง ไม่ว่าที่ไหนมีคนป่วยมีอะไรก็ตามเนี่ย
ยังไงก็ เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือครับนะครับ
ระบบสาธารณสุขไม่มีวันล่มสลายนะครับ อย่าไปเขียนเยอะนะ
กระทรวงสาธารณสุขไม่มีวันยอมให้ระบบสาธารณสุขล่มสลายนะครับ
ไม่ควรจะไปไปไปใครก็ตามไม่ควรจะจะจะใช้คำนี้
ควรจะช่วยกันคิดทำยังไงให้ สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ
ระบบสาธารณสุขไม่ล่มสลายหรอกครับทั้งประเทศ
ถ้ามันจำเป็นจริงก็ต้องระดมกันทั้งประเทศ
ด้านผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับเปิดเผยว่าสบคเนี่ยได้หารือถึงการอนุญาตให้ผู้ป่วยสีเขียว
เลือก ดูแลตัวเอง ที่บ้าน แต่ ยัง คือมัน ยังไม่เป็นข้อสรุปอะครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นลักษณะการ ติดเชื้อจากบุคคลใกล้ตัว
เพราะว่ามีการให้เหตุผลบอกว่ามันยังอันตรายอยู่แล้วเสี่ยงหลายจุด
อย่างไรก็ตามนะครับจะเพิ่มเตียงสีแดงในโรงพยาบาลบางขุนเทียน
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ถึงโรงพยาบาลเอกชนร่วมด้วยครับ มีการหารือกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ และโรงพยาบาลธนบุรีที่จะพยายามปรับโรงพยาบาลนะคะ
มีเนี่ยให้สามารถรองรับผู้ป่วยกลุ่มอาการรุนแรงได้มากขึ้น รวมทั้งมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และวชิระพยาบาล
ในสามส่วนนี้นะคะก็จะมีการระดมบุคลากร
เพื่อสามารถที่จะเปิดเตียงรองรับได้อีกกว่า ห้าสิบ เตียงภายในเดือนนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครเจอคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
วันนี้เจอสามคลัสเตอร์ก็คือแคมป์ก่อสร้างซอยรามคำแหงเจ็ด
พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย
ก่อสร้างศรีลมซอยเก้าพบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยยี่สิบหกราย
และบริษัทผลิตหมวกกันน็อกเขตบางขุนเทียนพบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยหกสิบห้าราย
ปัญหาเตียงเต็มไม่ได้เกิดขึ้นแต่กรุงเทพมหานครเท่านั้นครับ

โรงพยาบาลสนามห้าแห่งตอนนี้ไม่พอแล้วครับ
ต่อการที่จะรับผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมทำให้ทำยังไงอะ
ทำให้ผู้ติดเชื้อบางคนเนี่ยต้องกลับไปกักตัวที่บ้าน
แต่แต่มีดอกจันทร์ด้วยนะครับแต่มีเจ้าหน้าที่ควบคุมไม่ให้ออกจากบ้านนะฮะ
อันนี้ก็ยังเบาใจได้เปราะหนึ่ง
ตอนนี้ทางจังหวัดจะใช้ศูนย์ประสานการพื้นที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับ
เป็นโรงพยาบาลสนามอีกห้าร้อยเตียง
แล้วก็มีแผนจะตั้งโรงพยาบาลสนามในทุกอำเภอ
นี่เป็นสัญญาณอันตรายของโควิด สิบเก้า จริงๆฮะวันนี้ครับ